ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยโอ้โหมีคนบาดเจ็บ
เจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะช่วงดึกที่ผ่านมานะคะ
มีเหตุการณ์รุมฟันกันที่ย่านบางมดขณะที่ผู้ชายสองคนเนี่ย
เขากำลังดื่มเหล้ากันอยู่ค่ะอยู่อยู่ก็มีผู้ชายคนนึงนะคะ
สามคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มารุมฟันแต่อีกฝ่ายนึงเขาฟันกลับค่ะ
เพราะอย่างที่บอกเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะมีผู้ชายสองคนนั่งดื่มเหล้า
อยู่ที่ซอยพุทธบูชา สี่สิบสี่ แยกเก้า ผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน
เอาขวดเหล้าและมีดฟันใส่ผู้ชายสองคนที่ดื่มเหล้าอยู่
ชุนละมุนค่ะบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่าย
คือระหว่างนั้นกู้ภัยเขาก็มาช่วยประถมพยาบาล
แต่ยังไม่ทันจะเสร็จเลยค่ะปรากฏว่ามีกลุ่มชายชะกันอีกกลุ่มนึง
มาพร้อมกับมีดค่ะวิ่งเข้ามา
จะทำร้ายผู้ชายสองคนก่อนหน้านี้ค่ะจะซ้ำอีก
แต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่าตำรวจมาทันเวลาพอดี
ก็หนีไปนะคะเนี่ยค่ะในจุดเกิดเหตุ
ก็จะพบมีดสามเล่มนะคะเป็นแบบปังตอด้วยนะคะ
หนึ่งนะคะมีดพกยาวอีกยี่สิบเซนอีกหนึ่งเล่ม
แล้วก็อีกหนึ่งเล่มเป็นดาบยาวโอ้โหมากันแบบนี้เลยค่ะ
ของแบบหน้าหวัดเสียวทั้งนั้นเลยนะคะ
มีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุสองคันด้วย
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดนะคะ
คุณทวีพระอินทร์ค่ะคนที่ลงมาช่วย
ที่บอกว่ามาช่วยปฐมพยาบาลเนี่ยค่ะ
คนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกฟันเข้าที่คอ
เขาบอกเขานอนอยู่บนห้องมีคนบอกให้ไปช่วย
เพราะว่ามีคนโดนแทงพอเขาลงมาเขาบอก
เขาเองกลับถูกฟันเข้าที่คอ
แต่ได้ยินน้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยผมวิ่งลงมาผม

รู้ผมหยุดนอนอยู่บนห้องแต่ได้ยินน้องบอกว่าช่วยด้วย

ช่วยด้วยผมวิ่งลงมาผมมาห้ามอ่ามาถึงปั๊บเขา

ความมีความไม้เท่านั้นครับทุบคืนแล้วก็คือเขาฟันเราที่คอ
หนึ่งแผล แล้วเราก็ฟันเขาคืน เขาไปกันแค่สามคน ครับวัยรุ่นที่กินเหล้าอยู่ด้วยกันเขาร้องว่ามีคนมาหาเรื่องอะไรเงี้ยเรานอนแล้วเราอยู่กับแฟนเราเรานอนแล้ว อืม
อาวุธแบบว่าของมีคมหนักทั้งนั้นเลยค่ะ

คืออยู่ข้างโรงงานผลิตป้ายไวนิล

กุ้งเศษแก้วเต็มไปหมดนะคะ

บอกเมื่อวานสามทุ่มเขากำลังกลับบ้าน

ก็เห็นว่าผู้บาดเจ็บถูกผู้ชายสามคนรุมทำร้าย

แล้วก็มีเสียงผู้ชายหนึ่งในสามตะโกนท้าทายหาเรื่อง

ชี้หน้าเธอเนี่ยเหมือนจะมาทำร้ายตอนนั้นตกใจมากค่ะครับ

ถ้ากลับบ้านก็กลับเลยแล้วเขาก็ไล่หนูไป

ใช่ค่ะก็คือเขาถือมีดด้วยแล้วเขาก็ชี้หน้าหนู
สภาพตรงรูที่ตรงเนี้ยที่เราเห็น

นั่งก้มหน้าอย่างเดียว นั่งก้มหน้าอย่างนี้
ใช่แล้วก็ตอนเดินมาคือเขาจับขวดเบียร์ฟาดหัว
แล้วก็เอาปี๊บตรงนี้ปลาใส่

ที่รถมันแน่นิ่งไปแล้ว ใช่

เนี่ยค่ะสาเหตุเนี่ยเขาก็ยังคาดเดากันอยู่นะคะ
แต่น่าจะมาจากการที่เอ่อ
คนร้ายสามคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ย
พอใจผู้ชายสองคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่

แล้วนี่ไงคลาสสิกจริงมองหน้ากัน

รวมแล้วมีคนบาดเจ็บทั้งหมดห้ารายด้วยกันนะคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชบูรณะนะคะปลอดภัยแล้วแต่ยังไม่ให้เยี่ยม

แล้วตำรวจก็ยังสอบปากคำไม่ได้ด้วยครับ
ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงแล้วสาเหตุที่แท้จริง

ถ้าหากว่าทั้งหมดหายดีและออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบปากคำและดำเนินคดี
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเจ็บทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยค่ะ